เหลือเพียงกลิ่นหอม ติดหมอนให้พี่กอดดม
แต่ตัวน้องไปลอยลม ยามพี่จน ขาดคนดู ใจ หวาดเสียวมากค่ะ ลุ้นเหลือเกินค่ะ กลัว
กลิ่นหอมติดมอนให้พี่จนขาดบรรดุจักร
เพราะพยายามจะมีลูกเอื้อนลูกสำเนียง เอื้อนจนดนตรีไปแล้วนะคะ
บางทีนะคุณลุงนะคะปกติ เพลงจะ ฟังด้วยความสุขนะคะ เมื่อเมื่อก่อน

ว้าวุ่นแล้วก็ลุ้นเหลือเกิน
เอาละครับขอให้โชคดีนะครับ
เพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
คุณปุ่นนะครับร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่
หนึ่งนะครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
คุณปุ่นร้อง

หนึ่งหมื่นบาทนะครับ
จากเพลงของคุณเอกราชสุวรรณภูมินะครับ
กระเป๋าแบนแฟนทิ้งนะครับ

ถึงจะผ่านระยะเวลาห้าปีมาได้
แล้วก็ยังมีความเป็นอย่างนี้ค่ะ

คุณลุงคุณลุงทำยังไงถึง

ก็ผมว่าฟาร์มหลักครับ
ความรักลูกรักครอบครัวรัก
คนในครอบครัวทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ
เป็นกำลังใจที่ดีที่สุดที่เรา
ทำไปแล้วก็คิดถึงแต่เรื่องของเขา

มันก็มันก็มีกำลังใจที่จะสู้ต่อ

คุณป้าเล็กไม่เศร้าแย่เลยเหรอครับ
เพราะว่าส่วนใหญ่ที่เป็นคือเป็นโรคของกรรมพันธ

ไม่ได้จะเจตนาให้คุณป้าเล็กรู้สึกแย่หรืออะไร
แต่อยากให้คุณป้าเล็กคุยกันเพื่อเป็นการระบายออก

เพราะว่าเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าโทษตัวเอง

โทษว่าเราดูแลลูกไม่ดีหรือเปล่า
แต่พอมาคุยกับหมอหมอเขาบอกว่ามันเป็นกรรมพันธุ์

แต่ว่าจริงแล้วมันก็ไม่เบาอะ

เพราะว่าดูป้าเล็กแล้วตั้งแต่ดูภาพเลยค่ะ
เห็นแล้วว่าข้างในคงคงหนักมากจริง

สงสารลูกชายคนโตทำงานก็

แล้วเขาก็ไปทำงานในโรงงานเขาก็เหนื่อย
แล้วก็ต้องมาแบกรับภาระกับเรา
แทนที่ภาระตัวนี้จะเป็นของเราคนเดียว
ก็ พ่อเขาแล้วให้เขามีครอบครัวของเขา

บอกให้ บอกเขามีแฟนไหม บอกให้เขามีครอบครัวเขาบอกไม่มีอะ

รอให้น้องหายก่อน

แต่ตอนนี้ได้เลยหมื่นนึงจากรายการเรา

รอช้าเลยให้ใจชื้นกว่านี้สักนิดนึง

ตัวช่วยก็ยังไม่ได้ใช้นะครับ

ถ้าอย่างนั้นเราก็มาฟังกันเลยครับ
อินโทรเพลงที่สอง มาเลยครับ
โทรแบบนี้ รู้จักไหมครับ

เคยไป ไป

ก็ รายงานให้ทราบตอนนี้คุณปุ่นมีเงินสะสมแล้ว
หมื่นบาทสามารถที่จะหยุดได้แล้ว

เพราะว่าตัวช่วยก็ครบแล้วตอนนี้กำลังใจกลับมาแล้ว
นะ น้องปั่นกลับมาแล้ว
เป็นไงบ้างครับเลือดออกเยอะไหม

มันยังไหลอยู่ครับแต่ก็ดีขึ้นแล้วครับ
มันออกมาจากในกระพุงแก้มเราเหรอครับ
มันเหงือกครับ เหงือก
โอเค รอบนี้รอบนี้ออกเยอะไหมครับ?

เป็นมาสามวันแล้วใช่ไหมปกติไม่เป็น

เอาละครับก็ตัดสินใจตามนั้นนะ
ตัวช่วยก็ยังอยู่ครบนะครับ
อาจจะเรียกใช้ก็ได้เพื่อความมั่นใจนะครับ

ฟังอินโทรไปแล้วนะครับสำหรับเพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท
คุณปูนครับจะสู้หรือจะหยุดครับ

เอาละครับ
ตัวช่วยล่ะครับมีทั้งหมดหกแผ่นป้าย
เลือกใช้ได้สามแผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขัน
ในเพลงนี้คุณปุ่นจะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ใช้

ไม่เป็นไรไม่ต้องพยายามร้องให้เพราะเท่าไหร่ก็ได้

ก่อนจะร้องป้าให้กำลังใจหน่อย

พ่อหน่อย ให้กำลังใจพ่อ

สู้ครับ สู้ครับให้กำลังใจครับเป็นกำลังใจครับ ครับผมนะฮะ

ผู้ชมก็เป็นกำลังใจให้กับคุณปุ่นด้วยนะครับ

เพื่อทุกอย่างนะฮะไม่ใช่นักร้องนะครับ
แต่วันนี้ขึ้นมายืนบนเวทีแห่งนี้เพื่อร้องเพลง

มูลค่าสองหมื่นบาท

เพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน

เพลงมาครับ
เพลงได้ให้ล้าน
เพลงงานที่๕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
ขอบคุณ ที่ได้รับไออุ่นการุณจากแฟนเพลง ผม
แสนชื่นใจ หายวางเวง เมื่อแฟนเพลงให้ กำลังใจ
น้ำใจ ไมตรี จากแฟนเพลงทุกทุกที่ ปราณี หลั่งไหล
ผมขอฝากน้ำยอดรักเอาไว้โปรดเป็นแรงใจอย่างนี้เรื่อยไป
เพราะคุณผู้ภังเจ้านั้นยิ่งใหญ่ที่เป็นแรงใจให้ผมดังมาก
องค์เทวา สถิตฟากฟ้ายิ่งใหญ่คุ้มภัยให้ท่านเถิดนา ขอ
จงเชื่อใจ ไว้ เถิดว่าตราบชั่วชีวา ไม่ลืมแฟนเพลง ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต